คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปยุคนี้สมัยนี้อาชีพเดียวมันไม่พอกินปากท้อง
หรอกค่ะต้องมีอาชีพเสริมเข้าไว้นะ
อย่างนักโรงนักร้องบางคนเขามีทำธุรกิจ
แต่ก็ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จไปซะทุกคนคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนักร้องสาวแดนใต้แดนสตอร์นะคุณบิวกัลยานี
ขยันนะเธอคนนี้นะนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตจริง
ก่อนหน้านี้เธอได้ลงทุนทำธุรกิจเยอะแยะมากมายเลย
ว่าจะเป็นครีมมาร์คหน้าก็ผ่านมาแล้ว
ขายเสื้อผ้าดูสิก็ไม่รอดขายอาหารก็เจ๊งอยู่ดี
แต่ละอย่างเธอบอกว่าทำมาไม่ถึงสามเดือนโบกมือลาหมดเลยค่ะ
ล่าสุดเธอเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ไปปรึกษาหมอดูเออคราวนี้ต้องพึ่งหมอแล้วนะ
ปรึกษาเกจิอาจารย์ที่นับถือว่า
ถ้าหนูจะขายของอีกสักรอบเนี่ยมันจะรอดไหมมันจะเป็นยังไง
หมอดูที่คุณบิวนับถือเขาก็บอกมาว่าก็พอขายได้
แต่เป็นบางอย่างนะแต่ถ้าไม่พร้อมหมอดูบอกมาแบบนี้

ฟังแบบนี้เอาไงกันดีเราขายต่อหรือไม่ขายดี
เหมือนบอกว่าเอาเงินไปทิ้งซะเปล่าหมอดูทักมาแบบนี้
แต่ส่วนตัวของเธอเนี่ยนะเธอบอกเลย
ถึงจะทักมาแบบนี้ก็เอาว่าอยากจะลองดูสักตั้งค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบิวกรยานีกันหน่อยค่ะ
ถามเลยว่าอาจารย์หนูขายของได้ไหม
ท่านบอกว่าขายขายได้แต่ ขายได้บางอย่างนะ
หรือถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งขายร้องเพลงอย่างเดียวไปเถอะ

เคยชวนเพื่อนทำครีมทำครีมมาร์คหน้าอะไรอย่างนี้
ก็เจ๊งใช่ทำเสื้อผ้าก็เจ๊งทำของกินก็เจ๊ง
แต่ก็ยังอยากลองว่าเอ๊ะ ที่เขาว่า มันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะ ค่ะ อืมนะคะก็ต้องลองดูสักตั้งแล้ว กันนะพี่บิวนะเป็นกำลังใจให้จะขายอะไรเดี๋ยวรออุดหนุนนะคะ มาต่อกันที่ข่าว